เอาล่ะเรื่องของการบริการเรื่องอะไรนักท่องเที่ยวอะไรแบบนี้นะ
ผมอยากจะคนที่แบบว่าคิดไม่ดีแล้วทำไม่ดีอะอืม
ขอให้ท่านนึกไปตอนไหนท่านนึกไปไม่ต้องไกล
นึกย้อนไปสักสองปี ไอ้ตอนที่ รถจอดเซเว่นล้างอะ ค่ะ
โควิด รถต้องจอดไม่มีผู้โดยสารแล้วเซเว่นล้างอะ
ครับไม่ใช่พอออกมาแล้วมาทำแบบนี้ครับ
ดูหน้ากูด้วยดอม โอ้โหเราใช้คำพูดแต่ละคำนะ
แบบนี้นะมันน่าจะหมดไปกับโควิดนะ
แล้วส่งคนดีที่จะมาดูแลผู้โดยสารดีให้เขาประทับใจนะ
คุณผู้ชมครับ ผู้ชายขี่รถจักรยานยนต์
จ้างคนนี้ต่อว่าผู้หญิงคนนี้คือเขาเรียกโบก
เรียกฟ้าบเท่าไหร่พี่เจ็ดสิบเธอบอกว่าโอ้โหแพงเกินอะ
เดี๋ยวบอกให้เพื่อนมารับก็แล้วกันนะครับ
แต่ถูกผู้ชายคนนี้นะครับขี่รถจักรยายนรับจ้างเนี่ย
ด่าด้วยถ้อยคำที่หยาบคายครูบอกอย่าทำแบบนี้กับวินอื่นนะ
อาจจะถูกกระทืบได้ แค่พี่จอดรถแค่นี้นะ
แล้วบอกให้เธอจำหน้าเขาไปด้วยนะไม่อยากให้จำ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสี่เมื่อวานนี้ครับทีมข่าวลงพื้นที่ไปเจอ
กับคุณวิไลวันอายุสามสิบสองปีเจ้าของคลิปเขาเรียกว่านะฮะคือเขา
เรียกวินอะ เรียกวินนะครับให้ไปส่งที่พักก็จะคิดเจ็ดสิบใช่ไหม
เธอบอกว่าแพงนะครับ คือเคยมาเท่าไหร่ เคยมาห้าสิบ
แต่วินจะเอาจะตื้อให้ได้จะไปให้ได้ตอนแรกเรียกเจ็ดสิบนะ
บอกไม่ไปบอกเอาหกสิบก็ได้อะ แต่เธอก็ปฏิเสธอีกเพราะคือเธอไปห้าสิบ
แต่ผู้ชายดังกล่าวก็ตื้ออีก ให้ให้ใช้ให้ได้ให้ใช้บริการให้ได้
แล้วพูดจาแรงขึ้นแรงขึ้นเธอยกมือไหว้นะ
แล้วขอโทษหลายครั้งแล้วนะแต่ผู้ชายงั้นก็ขู่จะทำร้าย
บอกอยากให้เจออยากให้กูเจอนะเอาพี่เล่าอีกทีดิ
พี่คะตอนแรกหนูว่าจะไปพี่บอกเจ็ดสิบหนูเปลี่ยน
หนูก็บอกเขาว่าหนูไม่ไปค่ะพี่หนูขอเดิน
เขาก็ยังจะตื้อให้หนูไปกับเขาให้ได้

แล้วเขาก็ขู่ขู่ที่จะทำร้ายค่ะ
จะทำร้ายอย่าให้กูเจอมึงนะ
เจอมึงอยู่ที่ไหนเดี๋ยวแบบเขาจะตีนะคะเขาพูดประมาณนี้ค่ะ
เอาล่ะคุณผู้ชมดูตรงนี้ดูตรงนี้นี่
ตำรวจนำตัวนายประเสริฐชัยโพธาวรอายุยี่สิบเก้าปี

คนขี่วินก็เฮ้ยพี่เงยหน้าหน่อยผมอยากจำหน้าพี่ให้ได้

คุณผู้ชมนี่เขาเม้นต์มานะอยากจะจำหน้าพี่ให้ได้ทั้งนั้นเลย

อ่าแจ้งข้อหาเนี่ยทำให้ผู้อื่นเกิดความกลัวหรือความตกใจโดยการขู่เข็น
หนึ่งแล้วนะสองโอ้โหพี่นี่ทั้งทั้งคันเลยนี่ว่ะ
สองขับรถโดยใช้ใบอนุญาตขับขี่ที่หมดอายุ

นำรถที่ไม่ได้จดทะเบียนเลขภาษีมาใช้

เห็นไหมว่าไม่ได้สวมหมวกนิรภัยไม่ได้สวมหมวกกันน็อก

แม่เห็นหน้าพี่ไม่ชัดพี่ไม่เงยหน้าให้ดูหน่อย
เป็นไงอ่านข่าวแบบนี้แล้วมันขึ้นไหม
มันน่าจะไปกับโควิดเอาจริงนะ
ตอนโควิดร้องแรกแหกกระเชอคนที่ทำดีอย่าโกรธเบิร์ต
แต่ไอ้คนแบบนี้นะครับมันจะทำงานบริการไม่ได้ฮะ
เสียหายเสียชื่อ แล้วก็จะทำให้นักท่องเที่ยวคนอื่น

นี่คนไทยถ้าหัวไม่ดำล่ะ ถ้าเป็นต่างชาติอะ
ถ้าเกิดขึ้นลิฟต์อยู่นี่ขึ้นขึ้นอะไรมากแล้วนะกดลิฟต์ลงก่อนนะ
ไม่ลงไม่ลงลิฟต์เสีย ขึ้นแล้วขึ้นเลย จะให้